คุณผู้ชมคะยังอยู่ กันบนเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะครับ

แล้วปรากฏว่าระหว่างขี่มาเลนขวา
มีคุณลุงแก่เดินมา
ข้ามถนนถือไม้เท้ามาเดินช้าเนี่ยนะคะ

สุดท้ายเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูคลิปค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือมันเป็นจังหวะที่เร็วมากเนี่ยนะคะ
สังเกตไหมคะว่าบิ๊กไบท์
อันนี้เป็นภาพจากกล้องบนหมวกของบิ๊กไบท์นะ
คือเขาขี่มาแล้วก่อนจะเจอคุณลุงเนี่ยจริง

เขาก็เลยมองไม่เห็นว่าคุณลุงกำลังข้ามถนน
แล้วพอขี่มาแล้วปุ๊บเจอคุณลุงกำลังถือไม้เท้า
เดินมาจะถึงเขาอยู่แล้วก็เลยชะลอ
แล้วทำให้รถข้างหลังเขาชะลอตามไม่ทัน

ซึ่งพอหลังจากชนแล้วเนี่ย
รถมันก็เสยเสียหลักขึ้นไปบนเกาะกลางถนน
ทีนี้คุณลุงที่อยู่เนี่ยค่ะถือไม้เท้ามาอยู่ตรงนี้นะ
ตอนเกิดเหตุก็ยืนหยุดอยู่กลางถนนเลยนะ
พลเมืองดีเองก็มาช่วยทั้งคนเจ็บส่วนคุณลุงเองก็ค่อยเดินข้ามถนนต่อไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแถวนวมินทร์เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วเบื้องต้นก็คาดว่าคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์น่าจะมองไม่เห็นว่าคุณลุงกำลังเดินข้ามถนนมาไง
เพราะอย่างที่บอกว่ามันมีกระบะที่ด้านข้างทึบอยู่เลนซ้ายบังอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็คนที่โพสต์เขาก็บอกว่าอยากโพสต์เตือนเป็นอุทาหรณ์นะเนาะ
ว่าบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีผู้สูงอายุที่เขาอาจจะขึ้นสะพานลอยไม่ไหว
แล้วก็มาเดินข้ามถนนแบบนี้ดังนั้นใช้รถเองก็ต้องระวัง
รวมถึงถ้าเกิดว่าเราเห็นว่าเออจะมีผู้สูงอายุข้ามถนนเนี่ย
อาจจะช่วยไปช่วยพาไปข้ามถนนในจุดที่ปลอดภัย
หรือว่าช่วยพาแกข้ามถนนก็อาจจะช่วยลดอุบัติเหตุตรงนี้ได้
คือใครก็ตามเมื่ออยู่บนท้องถนนแล้วต้องอย่าประมาทเลย
เพราะบางครั้งเราไม่ได้ประมาทแต่คนอื่นประมาท
เราก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับ
ต้องระวังกันทั้งคนที่ขับรถด้วยแล้วก็คนที่เดินถนนด้วยเหมือนกัน